คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พี่หนิงปณิตาของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
พิธีกรประจำรายการตัวแม่มาแล้วทางไทยรัฐทีวี
นี่ครอบครัวสุขสรรค์ตัวแม่จริงใช่เพราะว่าเพิ่งจะพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นเจ็ดวัน
ล่าสุดกลับมาประจำการเช่นเคยนะคะมีคนแอบแซวคุณว่ากลัวจะโดนเพื่อนซี
คุณเป้ยคุณมดดำเลื่อนขาเก้าอี้หรือเปล่านะคะส่วนดราม่าในละครที่ตัวเองเป็นผู้จัด
คนด่ามุกดาว่าแย่งบทนางเอกจากสาวเปรี้ยว ซึ่งพี่หนิงบอกว่าไม่จริงนะคะ
ก่อนจะปิดท้ายเคลียร์เรื่องของเพื่อนซีคุณอ้ำพัชราภากับภาพล่าสุด
นี่ภาพนี้คุณเห็นไหมไฮโซโพกเขาเอาแขนมาพิงหลายคนก็ติงว่าไหนบอกว่าไม่ใช่แฟนกันไหนบอกเป็น
ไม่มีใครทำอะไรที่จะปาดหน้าใครหรอก
ทุกอย่างมันคือมันคือเขาเรียกว่ามันคือความเหมาะสมมันคือจังหวะ

ใช่คือตัวหนิงเองก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่แรกจนจนจนกระทั่งเนี่ยจะถ่ายจริงๆพรุ่งนี้ละ

ปิดท้าย คุณอ้ำกับแขนของคุณพก

คือคือหนิงไม่อยากให้คนไปมองไปโฟกัสอะไรแบบนี้
เพราะคนเราทุกคนเนี่ยคำว่ามิตรภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เหมือนอย่างกับหนิงกับคุณบิ๊กอย่างนี้
เราเลิกกันเราก็ไม่จำเป็นต้องต้องเกลียดกัน

ให้มองเป็นประเด็นมิตรภาพหรือว่าหนิงว่าจะดีกว่านะคะ
ในเรื่องของอนาคตจะเป็นอะไรยังไงเนี่ย

อนาคตมันไม่มีใครรู้ไงว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือจะเป็นแฟนกัน
แต่วันนี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เรียกได้ว่าเป็นกัลยันมิตรที่ดีต่อ

เออเขาแค่เท้าแขนเฉยไม่ทำอย่างนี้ซะหน่อย